คดีคุณแตงโมแรกเริ่มเดิมทีถ้าเราจำกันได้
หลังเกิดเหตุหลังพบร่างคุณตังโมแล้ว

มาจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อน ใช่ค่ะ
ทีนี้ล่าสุดครับมีทนายสองคนที่ออกมา

กับผลการชนสูตรของสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็คือทนายรัชพลและทนายรณรงค์แก้วเพชรครับ ครับ
อย่างทนายรณรงค์เนี่ยโพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยนะครับว่า
ตอนนี้หลักฐานที่ตำรวจมีชี้ไปที่อุบัติเหตุก็ใช่
แต่เนื้อหาสาระคือสภาพร่างคุณแตงโม
นิติเวชของตำรวจยืนยันออกมาว่า
ผลชนสูตรไม่พบบาดแผลช่วงบน
แล้วมาใช้ความเห็นของคนคนเดียวมาปิดคดี
การนำร่างของแตงโมไปผ่าซ้ำที่กระทรวงยุติธรรม

ในอดีตก็เคยเกิดขึ้นอยู่หลายคดี

ที่มักเจอจะเป็นกรณีเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ถ้ามาเกิดกับคดีคุณแตงโมนี้อีกเนี่ย
ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเป็นยังไง

แต่นิติเวศที่อยู่ในสังกัดของตำรวจ

แล้วจะมีความเป็นอิสระได้อย่างไร

หลักฐานจะสอดคล้องไปกับกรณีที่
จ๊อปต้องทิ้งขวดวายลงแม่น้ำเจ้าพระยาทันที ทีนี้ทิศทางคดีจะเปลี่ยนจาก
อุบัติเหตุเป็นฆาตกรรม แล้วทนายรณรงค์ก็ติดแฮชแท็ก
แตงโมแตงโมต้องไม่ตายฟรีแล้วก็ทวงคืนความยุติธรรมให้แตงโมครับ
อันนี้คนแรกนะทนายรณรงค์ ส่วนทนายรัชพลศิริสาครครับ
โพสต์สั้นเลย แบบตั้งคำถามแล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่า
ผลชนะสูตรแตงโมแผลเกิดก่อนตายมาจากหน่วยงานไหน
ทำไมมีแต่คลุมเคลือหรือปล่อยข่าวกลบกระแสแผลที่หัว
คอมเมนต์กันเยอะเลยครับมาขอบคุณมาให้กำลังใจ
แล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับคุณตังโมสู้เพื่อความยุติธรรมของทุกคน
แล้วก็ขอให้ความจริงปรากฏนะครับก็เป็นสองทนายที่ออกมามีบทบาท
ตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจในคดีนี้ด้วยนะฮะ
ตั้งคำถามกันแหละค่ะนะคะ นะ ใช่ครับ